เหมือนเป็นการลบคำสบประมาทกู้ชื่อเสียงของตัวเองกลับมานะคะ
เช่นเดียวกับทิตาธรอักษรศรีนะคะเขาก็บอกว่าอยากจะขอลบคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดจาก จากผลงานในซีเกมนะคะ
ซ้ายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็เปิดใจนะคะกับการต่อสู้กับเสียงวิจารณ์ฟอร์มการเล่นในช่วงซีเกมที่ผ่านมา
ซึ่งตัวเขาเองก็มีส่วนสำคัญนะคะในการช่วยทีมชาติไทยถล่มบาเรน ห้า ประตูต่อศูนย์ในเกมนัดแรกนะคะ
ซึ่งธิราธรก็บอกค่ะว่าโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากซีเกมมาเยอะมากเลย
พอมารายการนี้ก็อยากจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดให้ดีกว่าเมื่อตอนสี่เกมที่ผ่านมา
ส่วนเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ส่วนตัวก็ไม่ได้มองว่าถ้าโดนวิจารณ์แล้วจะท้อแท้
เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาสามารถกลับมาเล่นได้ดีแฟนบอลก็จะมองอีกแบบนึงนะคะ

ที่มีสถิติในการดวนเดี่ยว มากที่สุดแล้วก็ชนะด้วยนะคะ

ถือว่าทำได้ดีเพราะเขาก็เติมเกมลุกได้บ่อยครั้งจากเกมที่แล้ว

เกมที่ไทยจะเจอกับทางออสเตรเลียวันที่สิบเอ็ดมกราคม

ชุดใหญ่นะครับในศึกบอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชีย

แล้วก็ผู้สินคนนี้เนี่ยยังเคยนะครับ
ตัดสินในเกมที่ทีมชาติมาเลเซียเสมอไทยศูนย์ศูนย์
ในศึกอาเซียนคลับรอบรองชนะเลิศมาแล้วเหมือนกันนะครับ

เพิ่มเติมจากเกมที่เสมอเวียดนามล่าสุดเนี่ยนะครับ
ก็เป็นเกมที่เขาให้จุดโทษกับทีมชาติไทยที่ธีรทรยิงไม่เข้าไง

วันพรุ่งนี้เจอกับออสเตรเลียนะคะ
แล้วก็วันที่สิบสี่มกราคมเจอกับอีรักษ์
ทั้งสองเกมแข่งขันเวลาเดียวกันหมดก็คือสองทุ่มสิบห้านาที
แข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก็สามารถซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันไปเชียร์ติดขอบสนามกันด้วย

ครับหน้าสนามก็น่าจะยังมีบัตรจำหน่ายอยู่นะครับ
ล่าสุดก็เหลือไม่ถึงหมื่นใบแล้วแหละ